มันมีภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนักเรียนหญิงม
สี่ ซ้อนรถกันไปจะไปทำธุระในตัวเมืองแม่สอด
ปรากฏว่าพอถึงแยกไฟแดงตรงนี้คุณ

แล้วก็ร่างของนักเรียนหญิงกระเด็นเลยนะครับ

เหตุการณ์ที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพนาทีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนกับรถกระบะบริเวณสี่แยกไฟแดง
พัทรวิทย์ที่เขตเทศบาลตำบลท่าสายลวด
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
โดยคนขี่รถจักรยานยนต์คือนางสาวแสงออมนะฮะ
ส่วนคนซ้อนที่เป็นเจ้าของรถก็คือนางสาวอธิษฐา
ทั้งคู่อายุยังน้อยคุณ สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมสี่ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอดนะครับ
ดูสิคุณพอญาติมาเห็นนะฮะก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ขี่แล้วก็ซ้อนรถกันมา
เพื่อจะทำธุระส่วนตัวในตัวเมืองแม่สอด
โดยนางสาวแสงออมอาสาเป็นคนขับขี่ให้นะครับ
เมื่อมาถึงแยกไฟแดงนางสาวแสงออมกำลังเร่งเครื่อง
พยายามที่จะฝ่าสัญญาณไฟตรงนี้
แต่เชื่อไหมฮะว่าเป็นการฝ่าไฟแดงนะคุณ

เพราะว่าจังหวะนั้นเองมีรถกระบะคันสีดำ
ตรงนั้นเขาเป็นสัญญาณไฟเขียวเขาก็สามารถที่จะเลี้ยวขวาได้
ทีนี้กระบะเลี้ยวไปแล้วแต่รถจักรยานยนต์ของน้องทั้งสอง
ฝ่าไฟแดงมานะครับก็เลยพุ่งชนเต็มแรง
ทำให้ร่างของนางสาวแสงออมคนขับลอยกระเด็นกลางอากาศ
ก่อนที่จะตกลงไปกระแทกถนนอย่างแรง
โดยเฉพาะศีรษะกระแทกนะครับ
ส่วนนางสาวอธิษฐาซึ่งเป็นคนซ้อนท้าย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่สวมหมวกนิรภัย
กู้ภัยสมาคมนครแม่สอดได้เร่งช่วยเหลือก่อนนำทั้งคู่
ส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด
เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนนะครับ
ด้านตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เพื่อตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างละเอียด
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ก็บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะฮะ